อีกเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สะเทือนวงการผ้าเหลืองเมืองเหนือเหมือนกันนะฮะ
แชทหลุดพระขอซื้อบริการเด็กหนุ่มเป็นแชทสวาสตร์
พระอาจารย์วัดดังเมืองน่านสามรูป
คุยซื้อขายบริการเด็กหนุ่มมานานตั้งแต่ปี๕๙
จนล่าสุดปีเดือนกรกฎาคมปีนี้แหละฮะ

เห็นภาพอะไรไวไหม เห็นเห็นด้านหลัง

แล้วก็แชทเหล่านี้ก็จะมีข้อความประมาณนี้

พระตอบว่ามาโดยไผ่

พระถามว่าเพื่อนกินได้ก่อน
กินเพื่อนได้ไหมที่มาด้วยกันเนี่ย
เด็กผู้ชายบอกเพื่อนมันบะยะเพื่อนมันบ่ได้ทำอาชีพนี้นะ
มันมาส่งบ่าใดมันแค่มาส่งเท่านั้นเอง
พระบอกมาเลยเด็กผู้ชายบอกพันเนอร์หนึ่งพันเนอร์
ก็เรียกราคาไงเป็นการเรียกราคากันไปมาตรงนี้
แล้วเดี๋ยวมาเจอกันใช้เบอร์ไหนพระก็ถามใช้เบอร์ไหน
เด็กก็บอกใช้เบอร์นี้นะเบอร์นี้เบอร์นู้น
พระก็บอกเอาละเดี๋ยวบึ๊ดเจอกันเดี๋ยวดึกก็เจอกัน
ไปทำวัดก่อนนะค่ำจะโทรหาเนอะ
อะไรประมาณนี้แชทมันหลุดออกมาเยอะตกลงกันมาเรียบร้อย
แล้วก็มีภาพเมื่อกี้ไงเปิดตูดเปิดท้ายให้ดูกันนะครับ
ก็กลายเป็นแชทสวาสตร์พระอาจารย์วัดดังเมืองน่าน
รูปคุยซื้อขาบริการเด็กหนุ่มมานานตั้งแต่ปีห้าเก้านะครับ
กลายเป็นแชทหลุดแชทหลุดออกมาคนในโลกโซเชียลก็ตามหาว่า
นี่เป็นพระวัดไหน ทำไมถึงทำแบบนี้
สร้างความเสื่อมเสียให้กับศาสนาและเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ตามหาพระดังกล่าวมาลงโทษทางพระธรรมวินัย
และทางกฎหมายในการซื้อบริการทางเพศเด็กชายนะครับ
มีรายงานข่าวว่าพระสามรูปดังกล่าวอยู่ที่วัดพญาวัฒน์ในอำเภอเมืองจังหวัดน่าน
ผู้สื่อข่าวจึงเดินทางไปสอบถามข้อเท็จจริง
จากเจ้าคณะตำบลและเจ้าอาวาสวัด
นั่นก็คือพระครูประหลัดมงคลเจติยวัฒน์

ทางพระสมุอุดรรองเจ้าอาวาสวัด
รับว่ารูปโปรไฟล์ในแชทหลุดนั้นเป็นรูปของท่านเอง
แต่ท่านก็รู้สึกตกใจไม่คิดว่าเรื่องจะเลยเถิด
เพราะมาจากเฟซบุ๊กเก่าชื่อว่าสิทธิโชคจันสุก

ยืนยันว่าท่านไม่ได้เป็นคนแชท
และไม่เคยรู้จักเด็กหนุ่มพวกนี้
ฟังเสียงยืนยันของทั้งเจ้าอาวาสและรองเจ้าอาวาสวัดกันนะฮะ มาเข้าไม่ได้ละ เข้าไม่ได้แล้วก็เปลี่ยน ใช้เบอร์โทรศัพท์อะไรก็ไม่ได้ แต่มาก็เลยเปลี่ยนเฟซใหม่ เฟซนั้นก็ไม่ไม่ได้ใช้นานแล้ว แล้ว อาจารย์จะไปแจ้งความเรื่องนี้ไหมคะ นี่ก็ยังคิดอยู่ ต้อง ปรึกษาเพราะว่า ถ้า เรา ต้องปรึกษาเจ้าคณะผู้ปกครองใช่ฮะแต่เราแต่แต่ก็มีคนอยู่คนมาแนะนำเยอะนะ เพราะว่าเราเสีย หายจากการถูก เอาไปใช้แบบนี้
ว่าเราอยู่ภายในเราอยู่ที่สูงเรายืนอยู่บนที่สูง
เหมือนเป็นเป้าหนี้ให้เขาแล้วก็เราเป็นพระ
ถ้าคันจะไปรบกับโยมมันก็ดูไม่งาม
คือว่าถ้าเราไปแจ้งนี่ ต้องออกชื่อวัดไงแล้วก็
อาตมาไม่อยากออกชื่อวัด
ทั้งสองรูปก็เป็นเจ้าอาวาสวัดนะฮะ
แล้วก็เป็นเจ้าคณะตำบลแล้วก็รองเจ้าอาวาสวัดนะครับ
ทีนี้ผู้สื่อข่าวก็ตามสอบถามท่านเจ้าคณะอำเภอบ้าง
ท่านพระครูสิรินันทวิทย์เจ้าคณะอำเภอเมืองน่าน
ท่านก็บอกว่าเพิ่งทราบข่าวจากทางสื่อมวลชนเหมือนกัน
ซึ่งถ้าหากมีความผิดจริงก็จะมีบทลงโทษให้พ้นจากการเป็นพระ
ส่วนทางโลกก็จะส่งให้ตำรวจดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
วิภาควิจารณ์ในโลกโซเชียลเขาบอกว่าตามหาตัวเด็กไหม
เพราะเด็กจะเป็นผู้เปิดเผยข้อมูลได้ดีที่สุด
เพราะว่าแชทที่มันหลุดออกมามีแชทประเภทตรงนี้ด้วย

ประมาณว่าพระท่านนัดแนะให้มาที่วัด
แล้วก็บอกว่าถ้าใกล้ถึงวัดแล้ว
บดีเข้าไปที่วัดเนอะอย่าเพิ่งเข้ามาที่วัดเนอะ ค่ะ
ดับเครื่องซะก่อนก่อนที่จะหมายถึงเด็กขี่รถจักรยานยนต์มา
ดับเครื่องก่อนเนอร์ก่อนจะมาถึงวัดนะ
จะได้บ่ได้ยินเสียงอะไรอะไรอย่างนี้
ก็ต้องดูว่ามีการนัดแนะกันเข้ามาที่วัดหรือเปล่า

ปีห้าเก้าน่าจะมีกล้องวงจรปิดแล้วนะถ้าวัดมีนะ
ถ้าวัดมีเสียงไม่ได้ยินแต่ภาพก็อาจจะมี
ทีนี้ต้องรอสอบกันเป็นจริงเป็นจังแล้วครับ
ทางเจ้าคณะอำเภอท่านก็บอกว่า
ท่านจะสอบตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบ

หรือว่าจะถูกแฮ็กเฟซบุ๊ก

หรือถูกแฮ็กแชทแล้วเอาไปใช้ปลอมในการแชทกัน
คุยกันในการซื้อขายบริการทางเพศเนี่ยนะครับ